คุณผู้ชมค่ะการมีความรักครั้งใหม่สร้างครอบครัวครั้งใหม่ไม่ใช่เรื่องผิด
ถ้าคุณมีลูกด้วยแล้วเนี่ยต้องมีสติดีในการเลือกคนที่จะเข้ามาอยู่ในครอบครัวของเรา
เพราะอะไรข่าวนี้จริงไม่อยากอ่านแล้วเพราะว่ามันมีหลายต่อหลายครั้ง
มันเป็นเรื่องของความรุนแรงในครอบครัว
พ่อเลี้ยงทำร้ายลูกเลี้ยงวัยหนึ่งขวบถึงขนาดที่ว่าแขนหัก ขาหัก โอ้ ย
แต่แม่แท้นี่นะยังไม่แจ้งความตอนแรกนะ
เพื่อนบ้านทนไม่ไหวคุณผู้ชมค่ะจัดการให้เรียบร้อยเสร็จสับค่ะ
เอาไปดูกันหน่อยน้องมายอายุหนึ่งขวบเท่านั้นเองนะครับ
เป็นเด็กหญิงหน้าตาน่ารักน่าชังคุณผู้ชม
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายจนแขนขาหัก
เหตุมันเกิดที่การเคหะแห่งชาติแถวหนองจอกนี่เองค่ะ
เวลาประมาณสามทุ่มวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมา
ขณะนั้นนี่นะแม่เด็กเนี่ยยืนอยู่กับชายวัยรุ่นคนหนึ่งก็เป็นพ่อเลี้ยงเขานี่แหละ
คือเป็นคนที่อยู่ในตึกเดียวกันอุ้มลูกน้อยวัยหนึ่งขวบไว้ด้วย
แต่ว่าชาวบ้านเพื่อนบ้านสังเกตเห็นความผิดปกติค่ะ
เพราะอะไรตามร่างกายของน้องหมายนี่นะ
ร่องรอยบาดแผลฟกช้ำหลายต่อหลายแห่ง
เข้าไปถามว่าแม่น้องมายเนี่ยโดนอะไรมาเป็นอะไรมาหรือเปล่า
แม่เขาก็บอกว่าเปล่าลูกเขาแค่ตกเปรย์ โอ้
แต่เพื่อนบ้านเนี่ยสังเกตว่าไม่น่าใช่ตกเปรย์แล้วมั้ง
แขนก็บวมขนาดนั้นงองอด้วยขาก็งองอบวมปูดออกมา
บอกว่าพาน้องไปส่งโรงพยาบาลไหม
ณตอนนั้นค่ะเพื่อนบ้านบอกว่าทั้งพ่อเด็กแม่เด็กเนี่ยนะ
พ่อเลี้ยงแล้วก็แม่เด็กปฏิเสธ
บอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวก็หาย
เมื่อวานนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็เลยพูดคุยกับเพื่อนบ้าน
ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาดูสภาพแล้วก็บอกโอ้ยไม่ได้

เพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่าเธอเห็นสภาพคือเด็กแขนบวม
ก็ไปทักแม่ว่าเป็นอะไรหรือเปล่าลูกเนี่ยเจ็บปวดตรงไหนหรือเปล่า
ระหว่างที่กำลังจะเอาน้องไปส่งโรงพยาบาลค่ะ
ในแชมป์ที่เป็นพ่อเลี้ยงของน้องมายนี่นะ
เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าเขาก็ตะโกนต่อว่าแล้วก็โตเถียงกับเธอมาด้วย
ไม่ยอมให้น้องมายไปหาหมอยังไม่ส่งตัวลูกไป
แต่เธอบอกว่านาทีนั้นไม่ฟังแล้วค่ะ
ดูสภาพเด็กแล้วต้องส่งต้องหาหมออย่างด่วน
ดูยังไงก็ไม่เชื่อว่าเด็กตกเปลค่ะ ไปโรงพยาบาลหมอก็บอกว่าอันเนี้ยไม่ได้ตกเปนะอันเนี้ยร่วมกันทำร้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็บอกโดนทำร้ายร่างกายมาอะไรอย่างเงี้ยพอทีนี้หนูสงสารหนูหัวคนเป็นแม่เหมือนกันอะลูกหนูก็ผู้หญิงเหมือนกันอะหนูก็เลยเห็น หนูก็เลยบอกพวกนี้หนู พวกพี่หนูอะบอกว่าให้ให้พาน้องไปโรงพยาบาลอะไร
หนักอยู่เหมือนกันคุณผู้ชมดูสิใส่เฝือกให้เลยเรียบร้อย

ที่ตอนนี้ดูแลน้องมายอยู่ที่โรงพยาบาลนี่แหละ
เรื่องต้นทราบมาว่าแม่เด็กไม่เอาเรื่องนายแชมป์ที่เป็นพ่อเลี้ยงค่ะ
แล้วก็ไม่ติดใจอะไรด้วยขอให้เรื่องนี้จบ
แต่พอนักข่าวเราถามจี้ซ้ำว่าพ่อเลี้ยงทำร้ายเด็กจริงหรือเปล่า

คราวนี้นักข่าวของเราก็มีการไปพูดคุยกับทางญาติของแม่เด็กด้วยนะคะ
ทางญาติญาติเนี่ยเขาก็บอกว่าจริงแล้วเนี่ยแม่เด็กวัยยี่สิบคนนี้นะ
ในด้านคดีค่ะพนักงานสอบสวนสนลำหินเนี่ยบอกว่า
ตอนหลังนะคุณผู้ชมแม่เด็กกลับลำค่ะมายอมรับกับตำรวจ
บอกว่าพ่อเลี้ยงนี่แหละเป็นคนทำร้ายเด็ก
แล้วก็ยืนยันให้ดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ
ซึ่งตอนนี้สารอนุมัติหมายจับนายแชมป์ที่เป็นพ่อเลี้ยงแล้วนะคะ
ในข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น
แต่หลังจากที่นำตัวน้องมายส่งโรงพยาบาลคุณผู้ชม
นายแชมป์หายออกไปจากการเคหะแล้วนะ

ลูกเราเราก็ต้องรักนะคะลูกเป็นสายเลือดของเรานะ

ก่อนที่มันจะสายเกินไป ค่ะ